วันนี้เริ่มต้นวันจันทร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้า
มีรายงานยอดผู้ป่วยใหม่เข้ามาแล้ว
ใช่ เมื่อสักครู่ นะครับ ผู้ป่วยใหม่
วันนี้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย
ใช่แล้วค่ะทำให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยตอนนี้
อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย
แต่ตัวเลขหนึ่งนะคุณสืบสกุลที่น่าสนใจ
คือช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมา
เจ็ดวันใช่ยอดผู้ติดเชื้อในต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้น
ใช่นะครับเขาบอกว่าในต่างจังหวัดเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะทั้งภูเก็ตกระบี่แล้วก็ชนบุรีภาคตะวันออก

คุณผู้ชมครับดังนั้นไปดูที่ภูเก็ต
เพราะว่าที่ภูเก็ตทางผู้ว่าออกมาตรการอย่างเข้มข้นนะ
กำหนดช่วงเวลาในการที่ไม่ให้ทั้งนักท่องเที่ยว
แล้วคนในภูเก็ตออกจากบ้านกี่โมงกี่โมง
และเมื่อวานนี้นะครับที่ภูเก็ตมีการประกาศ
ปิดช่องทางเข้าออกทางบกและทางน้ำแล้ว
เหลือแต่ทางอากาศเท่านั้นเองที่ยังสามารถเดินทางได้อยู่
ส่วนจังหวัดพังงานะครับเจ้าหน้าที่ก็ตั้งด่านตรวจเข้มเลย
คุณผู้ชมครับดูที่พังงากันก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้นายจำเรินทิพยพงธาดานะครับ
โดยเช้านี้เองนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ตำรวจฝ่ายปกครองก็เข้มข้นเลยล่ะครับ
ในการตั้งจุดสกัดนะครับบริเวณแยกมารุยอำเภอทับปุด
แล้วก็จุดสกัดหน้าที่ทำการสาธารณสุขอย่างเข้มงวด
โดยผ่อนปลนให้ชาวจังหวัดพังงา
ที่ต้องเดินทางไปทำงานในพื้นที่จังหวัดติดกัน

เขาก็มีคนไปทำงานข้ามจังหวัดกันบ่อยนะฮะกันต่อเนื่องนะครับ

เพื่อจะขออนุญาตกับนายอำเภอและเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อที่อาศัยอยู่
แล้วก็ต้องแจ้งเหตุจำเป็นว่าทำไมท่านถึงต้องเดินทางข้ามจังหวัดนะครับ
ส่วนผู้ที่เดินทางจากพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อต้องกักตัว สิบสี่ วันครับ
พร้อมให้เจ้าบ้านแจ้งต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
ในพื้นที่ให้ทราบทันทีเพื่อช่วยกันดูแลต่อนะฮะ
ฝ่าฝืนเขาขู่กันไว้เลยว่ามีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
ตามพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อย
ล่าสุดนะครับในพื้นที่พังงาเนี่ยนะฮะ
ก็ยังไม่พบผู้ติดเชื้อแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ ทีนี้จากพังงาแล้วพาคุณผู้ชมไปดูที่ตรังหน่อยละกันค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ตรังเนี่ยนะคะ
แล้วจะเริ่มวันที่หนึ่งเมษายนนี้
ก็คือมะรืนนี้นะคะ เพราะว่าไปเจอปัญหาเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ด่านตรวจคัดกรองอะคุณ ครับ ยังไงฮะ
คือประชาชนก็จะเดินทางเข้ามาที่จังหวัดตรังหลายคน
แต่ทีนี้เขาก็จะมีด่านแบบนี้ค่ะ
จุดตรวจแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดไวรัสโควิด
เขาก็จะมีการตรวจอุณหภูมิจะมีการสอบถามข้อมูล
ปรากฏว่าคนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
อาจจะขอตรวจวัดอุณหภูมิบางคนก็ไม่ให้ตรวจ
อาจจะสอบถามข้อมูลบางคนก็ไม่ค่อยจะบอก
รวมถึงบางคนก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยอีก
ไม่ได้นะต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ใช่แล้วก็มาตรการที่ออกมาเนี่ยคือเราก็รู้กันอยู่แล้วแหละ
ว่าต้องการให้ประชาชนอยู่ที่บ้านเป็นหลัก
เอายกเว้นสมมุติจะเดินทางก็เดินทางในกรณีที่จำเป็น
เอาอย่างไปโรงพยาบาลไปหาหมอแบบนี้ได้
ส่วนที่ร้านอาหารของที่ตรังเนี่ยนะคะ
บางร้านเนี่ยคือเขาก็ยังไม่ได้สั่งปิดหรอก
แต่ว่าก็จะให้ร้านเขาจัดโต๊ะอาหารจัดโต๊ะเก้าอี้
ให้นั่งแบบห่างกันเป็นการเว้นระยะ
แล้วก็ขอความร่วมมือจากคนตรังทุกคนเลย

เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แล้วก็ขอให้ความร่วมมือด้วยนะคะ
ส่วนที่ภูเก็ตก็เข้มข้นในมาตรการ
เพราะว่าจากการรายงานสถานการณ์
ก็อย่างที่บอกไปชี้แจงออกมา
ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมากระจายอยู่ในต่างจังหวัด
และหนึ่งในจังหวัดที่ยอดผู้ติดเชื้อสูงและกระจายอยู่ก็คือภูเก็ตคุณ
เพราะว่ามี สามสิบสอง รายนะ คนทำงานสถานบันเทิงเอ่ยร้านอาหารเอ่ยโรงแรม
เอ่ยผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเมื่อวานนี้มีคำสั่งเพิ่ม
นะครับผู้ว่าพักขพงศ์ธวิพัฒน์ก็ออกคำสั่งปิดช่องทางเข้าออก
พื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็ทั้งทางบกและทางน้ำ
จะยกเว้นแค่ช่องทางเดินอากาศเท่านั้นนะครับ
ก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีของเมื่อคืนนี้ สามสิบ มีนาคม
ไปหนึ่งเดือนเลยนะครับจนถึงวันที่สามสิบเมษายน
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง การปิดช่องทางบกนั้นห้ามยานพาหนะทุกชนิดและบุคคลเข้าออก ยกเว้นสำหรับการขนส่งสิน
ค้าเครื่องอุปโภคบริโภค แก๊สหุงต้ม น้ำมันเชื้อเพลิง วัสดุก่อสร้าง เครื่องมือแพทย์ ยานพาหนะกู้ชีพกู้ภัย
รถพยาบาลแล้วก็รถฉุกเฉินทางการแพทย์
รวมถึงรถที่ใช้สำหรับภารกิจของทางราชการ
และรถขนส่งพัสดุและสิ่งพิมพ์อันนี้คือทางบกนะครับ
ส่วนการปิดช่องทางทางน้ำนั้นช่องทางเข้าออกทางน้ำระหว่างประเทศ
ห้ามเรือทุกชนิดและบุคคลเข้าออก
ยกเว้นเรือบรรทุกสินค้าขนส่งสินค้าตามความจำเป็น
เมื่อเสร็จภารกิจแล้วให้กลับออกไปโดยเร็ว
ไม่อนุญาตให้ลูกเรือคนประจำเรือที่มาจอดเทียบท่า
ลงจากเรือโดยเด็ดขาดนะครับ
ส่วนเรื่องของช่องทางเข้าออกทางน้ำระหว่างจังหวัด

ยกเว้นเรือสำหรับการขนส่งเครื่องอุปโภคบริโภค
วัสดุก่อสร้างเรือกู้ชีพแล้วก็ขนส่งเครื่องมือทางการแพทย์

และเรือที่ใช้สำหรับภารกิจของทางราชการ
ส่วนผู้ว่าบอกถึงสาเหตุที่ยังไม่ปิดช่องทางเดินอากาศ
บอกว่าการจะปิดช่องทางเดินอากาศนั้น
จะต้องแจ้งให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยทราบ

ซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการ
ก็ได้มีแนวทางในการเสนองดเว้นการบิน
ภายในวันที่ สิบ เมษายนนี้
ประกอบกับภูเก็ตเองนะเป็นเมืองท่องเที่ยว
ซึ่งขณะนี้ยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ยังอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งจะต้องมีการแจ้งให้เขาทราบ
เพื่อจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวที่จะกลับประเทศด้วย
ดังนั้นจึงผ่อนปลนเรื่องของช่องทางทางอากาศอยู่นะฮะ
ทีนี้ถ้ารณรงค์มีการประชุมกันแล้ว
ว่าจะไม่ให้มีการเดินทางผ่านเส้นทางทางอากาศ
หลังจากนี้ก็ต้องดูมาตรการของภูเก็ตต่อไป
ภูเก็ตเขาเข้มข้นมาหลายวันแล้วนะฮะ
เพื่อที่จะแบบพยายามที่จะเอาสถานการณ์ให้อยู่นะครับ

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูประตูสู่อีสานที่โคราชกันหน่อยค่ะ
ที่โคราชหรือว่านครราชศรีมาเนี่ยนะคะ
คือเขามีพี่น้องเกษตรกรเยอะ

เขาจะต้องมีถังฉีดยา

คือเอามาใส่น้ำยาฆ่าเชื้อโควิดแบบนี้

ก็คือผู้ใหญ่ชะอ้อนรักกลาง
รวมถึงชาวบ้านที่ตำบลหนองตะไก้
อำเภอหนองบุญมากที่จังหวัดนครราชศรีมา

เอาถังฉีดพ่นที่ใช้ในการเกษตรเนี่ย
มาช่วยกันฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อโรค

แล้วก็โดยรอบบ้านเรือนภายในหมู่บ้าน
ก็ได้รับการสนับสนุนน้ำยาฆ่าเชื้อ

แล้วก็จะเอาถังนี้พวกฉีดพ่นยา

เพื่อฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิด

เฝ้าระวังป้องกันตัวเองของคนในชุมชนนะคะ

เพื่อไม่ให้โรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
เข้ามาทำลายชุมชนนั่นเองนะคะ

ต่อกันที่กำแพงเพชรหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
ที่วัดวังตะเคียนทอง
หมู่สิบห้าตำบลอ่างทอง

เขาเป็นการตั้งจุดคัดกรองทางเข้าหน้าวัดเลย

มีเจ้าหน้าที่คอยคัดกรองบุคคลที่จะเข้าวัดมาทำบุญ

สามารถที่จะตักบาดอาหารแด่พระสงฆ์

ส่วนพระสงฆ์ก็มีการทำหน้ากากอนามัย
เอาไว้แจกญาติโยมที่มาทำบุญด้วย
นี่หน้ากากผ้าแจกฟรีตรงจุดคัดกรองนะคะ

กรองญาติโยมที่จะมาทำบุญถวายอาหารอย่างเข้มงวด

ตรวจมีไข้เกิน สามสิบเจ็ด

ไปสู่พระแล้วก็สามเณรในวัดนั่นเองนะคะครับ

เรามาดูเรื่องของ